อยากไปเที่ยวด้วย อะงั้นจัดไปนะฮะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงาครับพร้อมเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวแล้ววันไหนอะ วันนี้ วันนี้ครับสิบห้าตุลาคม สิบห้าตุลาคมถือว่าเปิดแล้วนะครับหลังจากมีคำสั่งให้ปิดเกาะซิมิลันน่ะเไปด้วยไปด้วย วันไหนคะไปได้วันไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้ยดีจังพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปิด มานานอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ เปิดแล้วครับ ค่ะ อ่า
คุณทัศเนธเพชรคงหัวหน้าอุทยานหมู่เกาะซิมิลัน
กล่าวว่าตอนนี้ทางอุทยานมีความพร้อมแล้วที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยว
ตั้งแต่สิบห้าตุลาคมนี้ไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคมหกห้าก็คือปีหน้านั่นแหละ
โดยการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเป็นการเที่ยวแบบวันเดย์ทริป
เช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับ
ยังค้างไม่ได้เนอะ ใช่แล้วครับแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมดำน้ำเนี่ยจำกัดนะ
เอาแค่ ห้าร้อยยี่สิบห้า คนต่อวันเท่านั้นเอง และกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวน สามพันแปดร้อยห้าสิบ คนต่อวัน
ก็เยอะเนอะ นักท่องเที่ยวทำไงต้องซื้อตั๋วล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันแต่ไม่เกินหกสิบวันนะ
คือถ้าเลยหกสิบวันเดี๋ยวไปว่ากันว่ามันยังเที่ยวได้ไหมเอาเป็นว่าแบบว่าถ้าจะไปเที่ยววันนี้คุณวางแผนวันพรุ่งนี้เอาไว้ก่อน ต้องซื้อใหม่เหรอ
อย่างนั้นละกันเนอะส่วนการจองตัวเดินทางมีสองวิธีคือ
หรือจองผ่านบริษัทนำเที่ยว คุณผู้ชมสามารถซื้อตั๋วได้นะอ๋อ
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมหกห้านั่นแหละครับ

สำหรับเรื่องความปลอดภัยในการไปเที่ยวดำน้ำที่นี่

เขามีระบบการคัดกรองครับคุณสุพัสรา
ทั้งอุทยานมีจุดดำน้ำ ยี่สิบเอ็ด จุด
แล้วยังไงรู้ไหมเขาจะตรวจเรือทุกลำ

รับวัคซีนสามเข็ม

มีมาตรการในการป้องกันโควิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ขอให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้

นักท่องเที่ยวต้องมีสำเนา
ใบฉีดวัคซีนติดตัวตามมาด้วยนะครับ

ทำยังไงอะเอางี้ผมบอกให้

นั่นแหละหมอพร้อมก็ได้

แล้วที่สำคัญคุณก็เอาไปโชว์ให้กับ

พฤศจิกาเขาก็จะเป็นเรื่องของ
การที่ว่าต้องดูนักท่องเที่ยวใช่ไหม ใช่ใช่

ต้องได้รับวัคซีนครบแล้วก็มาจากประเทศต้นทางที่ปลอดภัย

ใครที่อยากจะให้เพื่อนจากต่างประเทศมาเที่ยวก็ต้องติดตามนะคะ
ว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะ
ครับ ไปดูกัน